สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว เจ้าเอ๋ เจ้าเอ๋คุณชนะเจ้าเอ๋คุณชนะ
แปลกเลยอะแปลกตามากเลยคุณผู้ชมครับวันนี้
เราเปิดหน้ากากเป็นวันแรกใช่ไหมฮะ เปิดหน้าเปิดตาแล้วคุณชนะ
อยู่ทุกคนเนี่ยนะช่างพงช่างภาพอะไรที่อยู่ข้างในเนี่ย

ส่งกันมานะจูด้งนะ ใช่ครับ ไลน์แอดไทยรัฐทีวีนะฮะ
เดี๋ยวข้อความคุณผู้ชมจะขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับ

วันนี้มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามรับชมบ้างนั้น

ลุงเมาเพียนยืนขวางถนนหัวเราะเสียงดัง
ลับกับยกมือไหว้จะเกิดอะไรขึ้นต้องติดตาม
สาวสติไม่ดียืนขวางหน้ารถ

ใช้มือฟาดใบหน้าของแม่ยายชายคนนี้
เกิดอะไรขึ้นต้องติดตาม
เจ้าละมุดหมาแหววช้างป่าครับ
มาอีกแล้วบุกมาพังรั้ว
บ้านของชาวบ้านพอตกดึกก็บุกไปสำนักสงฆ์อีก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว

หลายคนตกอกตกใจเห็นเราถอดหน้ากากออก
อย่างหน้าเราก็คุณผู้ชมเห็นจนเบื่อแล้ว
แต่อย่างน้องจูด้งนี่เหมือนกับเป็นครั้งแรก
ที่ได้เปิดหน้ากากออกมาในรายการสดให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
จากโครงการไทยรัฐของเรา ครับครับผมนะ มาเริ่มกันที่ข่าว

นั่งกองอย่างนั้นอันนี้อยู่เดินมากลางถนนแบบนี้นะ

โอ้โหแล้วดูดิศักดิ์มาดิแหม

แต่เสือยังอยู่นะ ยังอยู่ที่หน้าอก

สักพักลงไปกิ้งกองอยู่กับพื้น

ชาวบ้านเห็นแบบนี้ท่าไม่ดีแล้ว

โอ้โหลุงแกขำแบบไม่ทราบสาเหตุ

ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
ตำรวจก็เลยพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วเตรียมส่งกลับบ้านเกิด เดี๋ยวไปดูก่อนว่าบ้านอยู่ไหน
ต้องสืบกันยาวแหละคุณชนะ ถูกต้องฮะคือเจ้าของร้านอาหารสัตว์แถวนั้นเขาบอกว่า
คนคนนี้ท่าทางเหมือนคนเมาจริงนะคุณนักข่าวมาจากไหนก็ไม่รู้เลย
อยู่มาจากฝั่งนั้นแล้วท่าทางก็เป็นแบบนี้แล้วก็มานั่งกองตรงนี้
ขำอย่างเดียวคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องก็เลยโทรตามตำรวจให้มาจับครับ
มันมีร้านค้าร้านโชว์หวยอยู่แถวนั้นน่ะ
ข่าวเราก็ถามแม่ค้าเขาไงว่าเออเนี่ยผู้ชายคนนี้มาสร้างความรำคาญให้หรือเปล่า
ก็ไม่ได้สร้างความรำคาญแต่แค่ลูกค้าที่เขาจะมาซื้อของก็ไม่กล้าเข้ามา
ใช่ไหมล่ะ มันไม่รำคาญหรอกแต่ลำบากลูกค้า ก็จะไม่กล้าเข้าเรื่องเรื่องอะ ก็เดือดร้อนกันไป

อีกเหตุหนึ่งค่ะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนนึงน่าจะสติไม่ดี
ไปก่อเหตุอารวาสที่ร้านอะไหล่รถที่จังหวัดสมุทรปราการ
สุดท้ายนะไปทำร้ายคุณยายคนนึงค่ะ
ส่วนลูกเขยของคุณยายเห็นแบบนั้นเลยมากระโดดถีบขาคู่เลยค่ะ
จังหวะของมันนะเห็นป่ะ โอ้โห แต่บอกไว้ก่อนเราไม่สนับสนุนความรุนแรงหรอกนะ

มันไม่ดีเลยค่ะแต่เรื่องราวเป็นมายังไงเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สองนะคะ
ระบุข้อความบอกว่าภัยสังคมชัด
ต้องมีอีกสักกี่คนต้องเจ็บตัวเพราะขี้ยา
หน่วยงานไหนพอช่วยได้ช่วยหน่อยเถอะ

อันนี้คือสรุปข้อความที่เขาแคปชั่นมานะคะ
ส่วนเหตุการณ์นี้อะเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่ร้านอะไรครับ

ทีมข่าวของเราครับได้ลงไปสอบถามยังเจ้าของคลิปเนี่ย
เธอก็บอกว่าแฟนของเธอเนี่ยกำลังจะนำรถเนี่ยออกจากบ้านครับเพื่อไปทำธุระ
แต่ผู้หญิงที่ใส่กางเกงขาสั้นนี่นะฮะ
คาดว่าจะเป็นคนสติไม่ดีนะฮะอยู่ดีมายืนขวางครับ
แล้วก็ไม่ให้เอารถออกแล้ว ก็พูดด้วยนะว่า เออ
นี่รถพ่อกู รถท่าน พ่อเออจะเอาไปไม่ได้ โอ้ย
พูดแบบนี้แม่ของเธอเนี่ยฮะก็ใส่เสื้อสีแดงอยู่ตรงนั้น
เห็นไหมจะโดนปัดไปนิดนึงเนาะ
ก็คือเหมือนจะไปไปว่ากล่าวตักเตือนแต่ผู้ชายคนนี้เห็นแล้วโอ้โห
ก็อย่างที่เห็น ทนไม่ได้อะค่ะมากระโดดถีบเลย
เพราะว่าคุณดูค่ะผู้หญิงคนนี้ที่ที่เขาเอื้อมมือเข้าไปในรถ
คือไปแบบปิดปิดคันเร่งเขาเรียกอะไรนะปิด
ไปบิดคันเร่งใช่ไหมไม่ใช่คันเร่งสิไปบิดกุญแจ กุญแจ
คือดับเครื่องยนต์ นะคุณเสื้อแดงเห็น ครับ
ก็เลยเดินมาหาปรากฏว่าโดนฟาดไปหนึ่งที
ผู้ชายก็เลยกระโดดถีบแบบนี้แหละค่ะคุณครับ
เจ้าของคลิปว่ายังไงต่อ ใช่ครับหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของคลิป
ที่อยู่หน้าร้านปลาเข้ามาด้วยนะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยฮะจบลงตรงที่พ่อของเธอครับ

ทำให้หญิงสาวคนนี้อะสงบสติอารมณ์ขึ้น นะอ่า ดูนี่นี่

ซึ่งเธอเองเนี่ยเขาก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เข้ามาดูด้วยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันก็อาจจะเกิดอันตรายได้
กรณีที่มีคนสติไม่ดีเข้ามาแบบนี้
แต่ว่าทางการแก้ไขเบื้องต้นก็ปิดปิดประตูก็ได้เนาะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครอยู่ดีก็เดินเข้ามา
แต่บอกเอาไว้ก่อนนะให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าดูเอาสะใจนะ
แต่ดูเนี่ยเพื่อจะร่วมกันหาทางแก้
อย่างเช่นครอบครัวของผู้หญิงที่สติไม่ดีอาจจะต้องดูแลให้ดีกว่านี้

เออแล้วที่สำคัญต้องรับยาด้วยกินยาให้ครบตามที่คุณหมอให้มา
ใช่ไหม นะ ขาดไปกี่เม็ดแล้วอะ ผมก็มีขาดขาดบ้างนะ อาการก็เลยเป็นแบบนี้ใช่ไหม
การก็เลยจะเป็นแบบนี้แหละ เรื่องนี้เห็นบอกว่าสุดทนแล้วจูด้ง
ใช่ครับไปดูเรื่องของการคนขาดสติไม่ดีบ้างครับ
ไปดูน้าหลานครับแจ้งจับหลานคุณน้าครับเพราะว่าหูสติไม่ดีครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับตำรวจสพบ้านดุงครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ
นำกำลังหูเอาไม้งามนี่นะฮะมาสยบคนคลั่งครับ
เข้าไปที่บ้านพักหลังหนึ่งครับในตำบลศรีสุโธที่จังหวัดอุดรธานีครับ
นี่หลังจากที่ได้รับแจ้งจากญาติให้มาจับนายน้อยนะฮะอายุห้าสิบปีครับ
เอาอย่างนี้ครับคือนายน้อยเนี่ยอยู่ในอาการคุ้มคลั่งใช่ไหมจูด้ง
แล้วเห็นบอกว่าถอดเสื้อผ้าออกหมดแล้วเนี่ยในมือถืออาวุธด้วยก็คือมีดเดินวนรอบบ้าน
จริงเขาคลั่งตั้งแต่เช้าแล้วนะแล้วช่วงเย็นเนี่ยมีอาการคือหนักกว่าเดิม
ขู่จะทำร้ายคนในครอบครัวด้วยใช่ไหมจูด้ง ใช่ครับนี่ฮะหูยทางด้านตำรวจเนี่ยนะฮะเขาก็ได้คุมตัว
น้อยไปที่โรงพักแล้วก็ตรวจพบสารเสพติดด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะคุมตัวได้คุณจู ด้ง ค่ะ
มาดูวินาทีนี้หน่อยช่วงที่ตำรวจเขาไปที่บ้านคือนายน้อยเนี่ยเหมือนกับว่าไหวตัวทันใช่ไหมจูด้ง
แล้ววิ่งหนีออกไปแต่ญาติเห็นแล้วล่ะวิ่งไปทางนี้ไปทางนี้คุณตำรวจ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะ ไปตามจับตัวให้ได้ก่อน มันมืดแต่นายน้อยก็ไปซ่อนตัวอยู่ตรงนั้น เออ ใช่
อย่างนี้คือถ้าวันนั้นคืนนั้นยังจับตัวไม่ได้ ญาติญาติโอ้โหจะนอนหลับได้ไง
รวมไปถึงคนบริเวณนั้นด้วยก็ต้องหวาดกลัวสิอย่างนี้ครับตำรวจเขาก็บุกเข้าไปนะ
แล้วเขาก็ไปขออนุญาตเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าขอเข้าไปตรวจค้นหน่อย
ดูซิว่านายน้อยเนี่ยหลบเข้ามาแถวนี้หรือเปล่า สรุปว่านายน้อย กระโดดครับ กระโดดข้าม ค่ะ กระโดดไปไหน
โหโล่งอกเลยเพราะว่าทนพฤติกรรมของนายน้อยเนี่ยมาหลายปีแล้วครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจมาจับหลายครั้งแล้วครับ
แต่เจ้าตัวเนี่ยก็หนีรอดไปได้ทุกครั้งเลยครับ
ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะฮะ
ที่มาช่วยพานายน้อยไปบำบัดนะครับ
สาวบอกโล่งน้าชายโดนจับไปได้ก็ดี
เพราะว่าถ้ายังอยู่เนี่ยโอ้โหไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่อยู่แถวนั้น
ยาวเฟ้ยงั้นเลยอะ น่ากลัวมากนะ
มาเรื่องนี้บ้างครับช้างป่ามันชื่อเจ้าละมุด
สัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งจะเล่าไปเรื่องของเจ้าละมุดมันทำร้ายคนด้วยนะ
มาอีกแล้ววันนี้บุกไปที่บ้านของชาวบ้านอีกแล้วครับ

เอามาดักรอบสาราเดี๋ยวมันจะทุบกระจก
ไปลูกไป ออกประตูมาลงสระเลย
ลงสากินกล้วยไปเลย

เออนี่แหละลงสาไปเลยที่นี่

แล้วพระท่านจะอยู่ยังไงเรา

ก็ทำการผลักดันช้างป่าเจ้าละมุดเนี่ย

ก็คือจุดประทัดปิงปองนั่นแหละ
มันดังปุ้งปุ้งปุ้งน่ะ ดังเอาไว้

ไล่เจ้าละมุดช้างป่าเนี่ยให้ออกจากพื้นที่ตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้คือสำนักสงฆ์ในตะบนทุ่งโพอำเภอนาดี

เรื่องของเรื่องเขาเกรงว่ามันจะไปทำลายสาลา
และกุฏิของพระท่านพังเสียหาย

ถ้าไปทำแล้วก็พระท่านอยู่ไม่ได้เลยนะ
พาเขาไปแล้วค่ะจีวอนบินแล้วมั้งคะ
เอาอย่างนี้ครับแรกเจ้าละมุดมันก็นิ่งนะ
เหมือนกับว่ามันเจอเหตุการณ์อย่างนี้เป็นประจำ

แต่สักพักหนึ่งครับโอ้โหเนี่ยฮะ

นายชัยพรชนะโรคผู้ใหญ่บ้านทุ่งแฝก
เขาบอกว่าคนนี้คือคนคุ้นเคย

เคยเจอกับเจ้าละมุดมา ก็เลยขอ ลงไปพูด คุยเ ดี๋ยวทำความเข้าใจให้ ดันเข้ามานะครับแต่พอดีทางเจ้าของคือ คุณ
ก็เลยช่วยกันไล่พอมันได้ยินเสียงของผู้ใหญ่
เจ้าละมุดมันยอมเดินเลี่ยงไปทางสระน้ำแล้วก็ไปกินกล้วยป่าแถวนั้นแทน
แต่มันมีอีกช่วงหนึ่งกลางวันก็เจอ
เจ้าละมุดมาตรงนี้ฮะคุณชิสา
ละมุดเนี่ยนะคะบางคนนะจะเรียกมันว่าไอ้ด้วน
เออสังเกตตรงหางมันหางมันจะขาดขาดหางมันจะสั้น
แต่อย่าไปเรียกมันในด้วนเดี๋ยวหาว่าเราบูลลี่

ใช่ไหมตอนน้องละมุดเข้ามาหากินในพื้นที่หมู่สามบ้านทุ่งแฝกนี่นะคะ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามผลักดันให้มันกลับเข้าป่าตลอด
ครับแต่ไม่สำเร็จ แล้วในก่อนหน้านั้นช่วงเช้าเนี่ยนะคะ นั่น
เจ้าละมุดมักจะบุกเข้าไปพังรั้วบ้านของคุณแพ้วทวีสุก
ช่วงที่มาบ้านลุงแพ้วนี่แหละลุงแพ้วแกอายุแปดสิบแล้วนะ
ถูกค่ะคือบ้านลุงแพ้วกับสำนักสงฆ์อยู่ใกล้กันด้วย
แล้วเจ้าละมุดนะมันก็เดินไปหาอาหารในครัวหลังบ้าน
แล้วคุณคะหลังคาบ้านรั้วบ้านพังเสียหายสิ
คุณอย่าคิดว่ามันเข้าไปแบบเฉยนะเพราะมันดันนั่นดันนี่พังหมด
ก็ไม่ใช่เล็กไงคะหม้อหงจานชามหม้อหายจานชาม
กระจัดกระจายเสียหายหมดเลยค่ะ
ไปถามคนนี้ครับคนรู้จักใช่ไหมนายชัยพรผู้ใหญ่บ้านทุ่งแฝกนั่นแหละเล่า
ให้ฟังหน่อยสิผู้ใหญ่ว่าเนี่ยเป็นมายังไง
เห็นบอกรู้จักกับเจ้าละมุด ผู้ใหญ่บอกเจ้าละมุดมันเชื่อง
เรื่องจริงเหรอ ผู้ใหญ่บอกแบบนั้น ใช่เหรอคะ
ด้วยความที่ว่าผู้ใหญ่แกคงเคยเห็นบ่อยแล้วเขาบอกว่าเอาจริง
ลุงแพ้วอะที่บ้านลุงแพ้วโดนทำพังอะ เนี่ย ค่ะ
ลุงแพ้วก็เคยเอามือไปลูบที่หัวมันเหมือนกับว่ามันเชื่อง
คุยกับคนรู้เรื่อง แต่ไม่รู้อีท่าไหนไอ้วันนั้นน่ะเออ
มาแล้วแบบเหมือนกับทำลายข้าวของเฉยเลย แล้วยังไงรู้ไหม ค่ะ
เจ้าละมุดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองเพิ่งจะไปเตะทำร้าย
ลุงทองบุตรลุงทองบุตรอายุหกสิบแปดยังนอนอยู่เลย
เนี่ยค่ะเนี่ยออกไปกรีดยางแล้วโดนเจ้าระมุดเหวี่ยงกระแทกพื้นอะ
ใช่โอ้โหลุงทองบุตรบอกว่าตอนนั้นไม่รู้ตัวเลย
เออแล้วตอนนี้คือลุงลุกดูแลตัวเองไม่ได้แล้วมีภรรยาติดเตียงอีกด้วยอะ
ตอนนี้ลำบากมากไม่รู้ว่าตอนนี้หน่วยงานลงไปช่วยบ้างแล้วหรือยังนะคะ
แต่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะไปโทษช้างอย่างเดียวนะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าจะหวังพึ่งคนอื่นให้มาช่วยนะ
แต่ว่าอาจจะต้องหาทางออกร่วมกันว่าคนกับช้างจะอยู่ยังไง นั่นน่ะสิครับคุณชิสา
เรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยเล่าสู่กันฟังต่อไปกับเรื่องนี้นะคะ
มาดูคลิปนี้บ้างค่ะวัยรุ่นดิฉันว่านะการขี่มอเตอร์ไซค์แว้นเนี่ย
ก็ถือว่าอันตรายแล้วแต่รายนี้เนี่ยเกาะรถยนต์ไปเลยจ้า
พอเห็นใช่ไหมคะคุณชนะคุณจูด้ง ค่ะ เกาะหลังคารถไปเลย แล้วดูสิ โอ้โห
นึกว่าตัวเองเป็นสไปเดอร์แมนหรืออย่างไร แล้วไม่ได้เกาะอย่างเดียวนะดู
ทำอะไรด้วยอะ มีพ่นอะไรผุยออกมามีเป็น
เฮ้ยโอ้โหพฤติกรรมนี้เห็นแล้วน่ากลัวจริงนะ
คนที่เขาถ่ายคลิปมาเนี่ยเขาก็กลัวไง
คลิปนี้ลงโซเชียลเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ
เพราะมองแล้วว่าพฤติกรรมนี้ไม่เหมาะแน่นอน
บางคนก็อยากจะรู้ทำทำไมทำเพื่ออะไร

ยังบริเวณวงเวียนบางแสนตะมนต์แสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยประจำจุดนี้ล่ะค่ะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เล่าว่ากลางดึกคืนก่อนเนี่ย
ขณะนั่งรอให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุครับ

ตอนแรกเนี่ยนอนเกาะฝากระโปรงหน้ารถครับ
จากนั้นเนี่ยเปลี่ยนครับเปลี่ยนมานอนบนหลังคารถซะงั้น
เสร็จแล้วครับขับวนในวนเวียนวงเวียนนี่แหละฮะโอ้โห

เขาก็พบแล้วก็เขามองว่าเอ๊ะมันก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะ
พี่กู้ภัยเขาฝากมา

เขาบอกว่าเนี่ยสนุกสนานกันอยู่ในกลุ่มเนี่ย
แต่สุดท้ายมีอุบัติเหตุขึ้นมาเดี๋ยวลำบากพวกพี่เขานะ

แต่พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียล

ผู้ชายเนี่ยคนที่แบบนอนเกาะรถเนี่ย

ส่วนคนที่เกาะอยู่บนหลังคารถอายุยี่สิบเก้าปี

เขายอมรับว่าผมทำไปเนี่ย

อยากทำคอนเทนต์สนุกเท่านั้น

แล้วจะส่งฟ้องศาลต่อไปด้วย

บางทีคิดว่าเป็นเรื่องเล็กไม่เป็นอะไรสนุก

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนบ้างครับ
เมื่อเด็กน้อยกำลังข้ามทางม้าลายครับ
อยู่มีรถจักรยานยนต์วิ่งมาอย่างเร็วเลยครับ

คุณผู้ชมหวาดเสียวมากครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณหน้าโรงเรียนบรรหารแจ่มใสครับ
ซึ่งนี่นะฮะบันทึกวินาทีที่เด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ย
เขากำลังจะวิ่งข้ามทางม้าลาย

รถจักรยานยนต์คันนี้มาอย่างแรงเลยฮะชนเขาให้ครับโอ้โห
เด็กน้อยนี่ตีรังกาตลบเลยคุณชนะ
เท่าที่เห็นนะคุณจูด้งนะจริงเด็กเขาก็มากันเป็นกลุ่มใช่ไหม

แต่เพื่อนเหมือนกับว่าเขาเห็นรถมอเตอร์ไซคันนี้มาแบบไม่หยุดเลย
เพื่อนเขาเลยหยุดยกเว้นเด็กผู้หญิงคนนี้
เขามองอีกฝั่งนึงเขาไม่ได้หันมาฝั่งมอเตอร์ไซค์มา
ก็เลยโดนชนไปแบบนี้อะครับเนี่ยค่ะตัวลอยเลยนะคะคุณจูด้งนะ
เห็นบอกว่ามีรถพยาบาลผ่านมาพอดีก็เลยรับเด็กคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลถูกไหมจูด้ง
ใช่ครับรับเด็กน้องไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็หูที่โรงพยาบาลก็เกิดเหตุเมื่อเช้าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจที่เกิดเหตุไปดูซิ ช่วงเนี่ยที่กลางวันแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นอย่างไรบ้างอ้าว อืม
เห็นอยู่นะถนนมันกว้างนะ กี่เลนอะคุณนับดูดิ จริงค่ะ
ฝั่งละสามหรือสี่เลนได้ใช่ไหมรวมแล้วแปดเลนหรือเปล่าคะ
แล้วถามเจ้าหน้าที่หน่อยว่าเอ๊ะวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างคือเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าปกติก็จะมีกลวยจราจรมาตั้งนะ ครับ
แล้ววันที่ทีมข่าวของเราลงไปมีการมาตั้งเพิ่มและเพื่อความปลอดภัย
แล้วถามว่าเอ๊ะปกติเนี่ยเวลาสัญจรผ่านไปผ่านมามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลไหม
ตำรวจท่านก็บอกว่า ปกติจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเช้าและเย็นจะมีตำรวจจราจรสภ.ด่านช้าง
และตำรวจทางหลวงด่านช้างมาคอยอำนวยความสะดวกให้
ซึ่งมันตรงกับวันหยุด แต่ทางโรงเรียนวันนั้นมีกิจกรรมให้เด็กนักเรียนมาที่โรงเรียนครับ
ก็วันนั้นเอาจริงก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ก็คือรอปภคอยอำนวยความสะดวกเส้นทางอยู่
แต่คาดว่าวันนั้นเนี่ยรถจักรยานยนต์ขับมาด้วยความเร็วจริงไม่ทันระวัง
ถามว่าเด็กเคาะร้ายที่ถูกมอเตอร์ไซค์ชนเฉียวชนไปเนี่ย
อาการเป็นอย่างไรบ้าง ขาหักนะครับ กระดูกแตกนะครับ เป็นไงฮะ โอ้ย
แล้วที่สำคัญมันแตกทะลุเนื้อออกมาเลยนะครับ อุ้ยเสียวครับโอ้นี่ฮะ แล้วตอนนี้น้องยังต้องเข้ารับการผ่าตัด
และยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ โอ้โหครับทางด้านคดีเนี่ย
พนักงานสอบสวนสภ.ด่านช้างก็รอให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยอาการดีขึ้นก่อนครับ
จึงจะเข้าไปสอบปากคำพร้อมกับทีมสหวิชาชีพนะฮะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพูดคุยกับคู่กรณีแล้วเจ้าตัวไม่ได้หลบหนีนะครับ
แล้วก็ได้นำเอกสารพรบรถจักรยานยนต์มาให้ผู้บาดเจ็บนะครับ
เพื่อนำไปเบิกค่ารักษาพยาบาล
ส่วนเรื่องค่าเยียวยาเนี่ยก็จะต้องให้ทั้งสองฝ่ายมาตกลงกันอีกครั้งนะครับ

เรื่องของคดีความก็ว่ากันไปแต่ข่าวแบบนี้ที่เราเอามาให้ดูกันทุกวันเนี่ย
เพื่อร่วมกันปลุกจิตสำนึก

เห็นทางม้าลายชะลอไว้ก่อนเลยครับจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับพักเรื่องเครียดไปดูเรื่องนี้ก็หน่อย
เมื่อนักเรียนคนหนึ่งครับเอาพานมาให้ครู

ครูก็ถามว่านักเรียนจ๋าอันนี้ดอกอะไรโอ้
แต่คำตอบเนี่ยเล่นเอาครูอึ้งเลยครับ

ยิ้ม มังกรเอาดอกดอกอะไรมาไหว้ครู
โอ้โห

ตายแล้วก็จริงของเด็ก
แต่เอางี้เรียกสั้นผมเข้าใจได้
ครับ แต่หนูเอ้ยเรียกให้มันยาวหน่อยสิ ว่า
ดอกเข็มดอกเข็มทองหรือดอกเข็มสีทองไหม
ฟังดูแล้วมันลื่นกว่าครับแต่ถ้าบอกว่าดอกค่ะ
ดอกทองดอกทองเนี่ยสิ เฮ้ย วิไม่ เอาสิ ใจคอไม่ดี
เป็นดอกอีกแบบนึง ซึ่งไม่มีใครชอบ เออถูกไหมคะ ตามภาษาเด็กแหละ ใช่ไหม ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็คงต้องอธิบายว่าที่อยู่ในกรวยไหว้ครูเนี่ยมีดอกอะไรบ้าง
มีข้าวตอกมีย่าแพรกใช่ไหมแล้วดอกเข็มดอกเข็มส่วนใหญ่เห็นสีแดงไง
ใช่ไหมดอกเข็มสีแดงก็มีแต่สีทองก็บอกดอกเข็มสีทองนะครับ

คุณผู้ชมครับไปสะกิดยิ้มที่สองไปดูเรื่องของสามีภรรยาเล่นเกมกัน
มาดูว่าใครจะชนะ
สุดยอดเลยอะ เป็นไงครับ เด็ดขาดเด็ดขาด
แต่อย่างนี้เราบอกไว้ก่อนไม่ได้สนับสนุนเรื่องการพนันนะ
แต่สองคนเนี่ยเขา ใช่ไหมเล่นกันขำ เล่นกันขำ
มีกิจกรรมร่วมกันจะได้แบบผ่อนคลายสนุกสนาน
ถ้าผมจำไม่ผิดสองคนนี้เป็นคู่สามีภรรยา

อ่าเนี่ยแล้วนี่อีกหนึ่งคอนเทนต์แบบน่าจะเป็นคลิปที่ฮอตเหมือนกันใช่ไหม

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนเทนต์ผัวเมียสนุกหยอกล้อกันใช่ไหมจูด้ง
ใช่ครับ อันนี้เป็นคุณภรรยาแต่ว่าเขาตัดผมสั้นเนาะ อืม
สาวเท่เออนี่ก็เอามาให้ดูเป็นน่ารักน่ารัก
รักนะรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแต่ถ้ารบกับเมียแพ้ทุกครั้ง

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับ

ในคู่กัดสะบัดข่าว
ข่าวคะ
เบรกนี้นะครับฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อเนื่อง
ตามแยกต่างไม่ว่าจะสี่แยกสามแยก

เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาฝากเตือนกันครับ

ก็ยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะครับ
ทางแยกแบบนี้มันมีไฟเขียวไฟแดงอยู่แล้วถูกไหม

น่าจะเป็นฝั่งเขาของเป็นไฟเป็นไฟเขียว

ก็ไปประสบกับรถกระบะคันหนึ่ง
ที่พุ่งทะยานมาไม่ได้เบรกเลย

งานบุญงานนี้จะได้บุญหรือได้บาปต้องดูกันครับ

กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง